คุณผู้ชมฮะเรามาดูคลิประทึกบนท้องถนนนะครับ
รถใหญ่เขาขับอยู่แต่ทีนี้รถจักรยานยนต์สองคัน
คือคุณเคยเห็นไหมรถจักรยานยนต์เวลาคันหนึ่งเสีย
คันของเพื่อนจะใช้วิธีในการใช้เท้าเนี่ย
ถีบถีบให้อีกคันมันไปได้
หรือไม่คันที่เสียคนขับก็จะใช้เท้าเกี่ยวคันของเพื่อนไว้
แล้วไปคู่กันแบบนี้แต่คุณดูนะไปคู่กันแบบนี้
แต่ออกขวาสุดเจอรถใหญ่วิ่งตามหลัง
เกือบจะตายแล้วนะฮะคุณผู้ชมไปดูคลิปนะครับ
โอ้โห มึงวะ
นุชลักนะฮะสภาพนอนหงายเสียชีวิตนะครับ และ คือนายมุฮัด
นะครับอายุ สี่สิบเอ็ด ปีเดินทาง

โอ้โหนี่แหละฮะเป็นคลิประทึกนะครับ
คือรถที่ติดกล้องหน้ารถคือเป็นรถบรรทุกใหญ่เลยนะคุณนะ

แล้วทีนี้เขาก็ขับมาทางเลนขวาแบบนี้
แล้วก็เห็นจักรยานยนต์อยู่ข้างหน้าสองคัน

แต่ปรากฏอยู่เลนขวาสุดนะฮะทำให้รถบรรทุกเนี่ย

แต่ว่าสองคันนี้ยังอยู่ขวาอยู่

คันนั้นก็คงตกใจแล้วก็ปล่อยเท้ากันไงคุณ
ทำให้รถสีรถที่คนขับใส่เสื้อสีน้ำเงินเนี่ยนะฮะ
มันก็ถลายเข้ามาในเลนแล้วก็ถูกเฉียวในที่สุด
ถามว่าคนขับรถจักรยานยนต์ใส่เสื้อสีน้ำเงินเป็นอะไรไหมคุณ
ยังโชคดีไม่เป็นอะไรแต่ก็ถูกเฉียวชนไป
แล้วก็คนขับรถบรรทุกคันนี้ที่มีกล้องหน้ารถ
เขาก็ตะโกนด่าไปบอกว่าเข็นรถกันยังไงออกขวามาแบบนี้
ไม่ตายก็บุญแล้วนะฮะเป็นคลิปเหตุการณ์ที่เอามาแชร์ในโลกโซเชียล
แล้วก็ตัวเจ้าของคลิปคือคนที่ขับรถใหญ่คันนี้
ซึ่งจริงแล้วนะคนขับรถใหญ่คันนี้เขาโพสต์คลิปไว้หลายคลิปเลยนะคุณนะ
ใช่ค่ะ คลิปที่เขาขับรถอยู่บนท้องถนนแล้วก็ไปเจออุบัติเหตุ

นี่ก็อีกคลิปหนึ่งที่เจ้าของรถคันนี้คือรถบรรทุกใหญ่
คันเดิมเนี่ย เขาประสบเหตุ
ต่อหน้าต่อตาเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมา
คุณแต่ว่านี่คือรถข้างหน้ามันเหมือนกับไม่มีน้ำหนักเลย
ทั้งที่บรรทุกของเยอะคือปลิวหมุนแบบนี้
ยิ่งมันบรรทุกนี้พอเสียหลักแล้วมันหมุนคว้างเลยคุณ

ก็เห็นเลยนะฮะว่ามันมาข้างคือข้างซ้าย
รถกระบะบรรทุกของมาข้างซ้ายไม่รู้ไปเฉียวชนหรือหลบอะไรมาก่อน
แต่ทีนี้มาหมุนคว้างอยู่ข้างเขาแล้วก็ปาดไปข้างหน้า
ตกไหลทางตรงกลางเนี่ยนะฮะนี่เป็นอุบัติเหตุอีกครั้งหนึ่ง
เขาบอกว่าเขาก็เอามาโพสต์ให้ดู
เพราะว่าเกิดต่อหน้าต่อตาเลย ยี่สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมา
นี่ให้ดูกันชัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ดูสิคุณเดี๋ยวดูรถกระบะมาข้างนะ
ไม่รู้มาจากไหนเหมือนกันหมุนไปหนึ่งรอบ
พลิกไปแล้วก็ หมุน ต่ออีก เออนะครับ หุ่นตลบ เออ
เขาก็เพิ่งเอามาเตือนกันนะบนท้องถนน
แล้วก็มาเกิดเหตุการณ์ที่เขาไปเฉียวชนรถจักรยานยนต์
ที่รถเสียแล้วก็ถีบกันมาอีกครั้งหนึ่ง

ขอบคุณเจ้าของคลิปด้วยนะครับ